คุณผู้ชมครับมาดูเพจดังแชร์คลิปเหตุการณ์ของรอปภถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
โดยรอปภบอกก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันผมก็ทำความเคารพเขาแล้วนะ
แล้วก็คนที่ทำร้ายร่างกายคู่กรณีก็เป็นลูกเศรษฐีในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ

นี่แหละครับเผยเห็นเหตุการณ์ขณะที่รถคันหนึ่งขับเข้ามาจอด
โดยที่พนักงานรักษาความปลอดภัยก็ได้เดินมาเพื่อแสดงความเคารพแล้วครับ
ก่อนจะเดินอ้อมท้ายรถไปหาคนขับที่เปิดประตูออกมา
แล้วก็ถูกผลักจนล้มลงนะฮะก่อนที่จะตามไปทั้งเตะและต่อย
จนรอปภล้มลุกคุกคานเลยคุณนี่เดินจังหวะเดินอ้อมมา
ก็เคารพอีกทีนะแต่ว่าพูดคุยกันเราไม่รู้ว่าพูดคุยอะไรกันบ้าง
สักพักหนึ่งเอาล่ะนะฮะมีทั้งหมัดไปแล้วหนึ่งหมัดนะครับ
เตะไปอีกหนึ่งทีสองที เออนะครับ
มาอีกรอปภก็พยายามที่จะป้องกันตัวแล้วนะฮะ
จากนั้นก็ล้มลุกคุกคานกันแบบนี้แหละครับ
ดังแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความว่าลูกคนมีเงินทำตัวอย่างนี้เรียกลูกเศรษฐีเลย
หรือว่าให้เรียกว่าเศษสวะนี่เขาเขียนมาแบบนี้พาดหัวมาแบบนี้นะครับ
มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าลูกเศรษฐีเป็นจำนวนมาก
ก็ว่าคนรวยทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง
สงสัยว่าลุงรอปภไปพูดอะไรไปคุยอะไรถึงทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ก็น่าสงสารนะถูกทำร้ายนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เวลา สิบโมงเช้า
ตำรวจภูเก็ตรับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายนายประสิทธิ์พิมพ์ลอยอายุ สี่สิบสี่ ปี
พนักงานรักษาความปลอดภัยได้รับบาดเจ็บสาหัสที่หน้าบริษัทตีหลกจำกัด

ซึ่งเพจดังก็ระบุว่ารอปภคนนี้ถูกลูกเศรษฐีชาวภูเก็ตคนหนึ่งชกต่อย
ท่ามกลางสายตาประชาชนและก็นักท่องเที่ยวบริเวณนั้นจนได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแล้วก็ตาบวมครับ